คุณผู้ชมครับตอนนี้ครอบครัวของเด็กหญิงอายุสิบสองปีที่สุพรรณบุรี
บอกว่าสภาพจิตใจของเด็กกำลังย่ำแย่มาก
หลังจากที่เจอเหตุการณ์ผู้ชายเจ็ดคน
ที่เจ็ดคนนี้เขาเป็นเครือยาศกันเนี่ยมากระทำชำราวนะครับ
ตอนนี้ทั้งเจ็ดคนตำรวจควบคุมตัวได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงเวลาที่กำลังนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
นี่เป็นผู้ชายห้าคนนะครับในผู้ต้องหาเจ็ดคน

ตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีนำห้าคนนี้ขึ้นรถ
ส่งไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ก็มีคนหนึ่งนะฮะที่บอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
คนที่เสื้อคลุมหน้าสีส้มบอกสั้น

เป็นช่วงชุลมุนวุ่นวายตอนนำตัวขึ้นรถนะครับ

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
แถลงข่าวเกี่ยวกับคดีนี้นะครับ
บอกว่าคดีนี้ญาติพาเหยื่อซึ่งเป็นเด็กหญิงวัยสิบสองปี
มาพบพนักงานสอบสวน เมื่อวันที่เก้ามิถุนายน
แล้วแจ้งว่าเด็กถูกข่มขืนกระทำชำราว
โดยบุคคลใกล้ชิดหลายคน
เมื่อไปตรวจนะครับร่างกายเนี่ยก็พบว่าผลการตรวจยืนยันว่าเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
พนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำเด็กต่อหน้าสหวิชาชีพนะครับ
จากการสอบปากคำทราบว่าเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศ
โดยมีบุคคลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเจ็ดคน
เป็นผู้ใหญ่ห้าคนกับเยาวชนชายอีกสองคน
แล้วผู้ต้องหาส่วนหนึ่งเป็นเครือยาศกันอยู่ในระแวกบ้านเดียวกัน
พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานจนออกหมายจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดนะฮะ
ผู้ใหญ่ห้าคนกับเด็กอีกสองคนนะครับ
ข้อหาผู้ใหญ่ห้าคนเนี่ยก็คือกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
และกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ส่วนผู้ก่อเหตุอีกสองคนเป็นเยาวชนชาย ซึ่งก็ได้ก่อเหตุเหมือนกันนะครับ
กระทำชำราวเด็กหญิงอายุสิบสองปีคนนี้หลายครั้ง
พนักงานสอบสวนได้ทำหนังสือเรียกตัวมาสอบปากคำนะครับ
เนื่องจากออกหมายจับไม่ได้ยังเป็นเยาวชนอยู่นะครับ
ผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่นะก็ยังให้การปฏิเสธอยู่นะครับ
อ้างว่าเด็กสติไม่ดีเนี่ยแล้วก็หาว่าใส่ร้ายเขาแบบนี้นะครับ
แต่จากการตรวจร่างกายเด็กเนี่ยพบร่องรอยการถูกข่มขืนกระทำชำราวจริง
แล้วตอนนี้เด็กเนี่ยนะฮะ สภาพจิตใจก็ย่ำแย่เลยนะครับ
ข้อมูลจากทางทีมสหวิชาชีพเนี่ย บอกว่าจากการสอบปากคำเด็กพบพฤติกรรมของกลุ่มผู้ก่อเหตุ

มีนายทรงวุฒิหรือนายโด่อายุยี่สิบปีเป็นคนก่อเหตุกระทำชำราวเด็กคนแรกนะครับ
ในช่วงปิดเทอมนะฮะก็คือช่วงประมาณเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมปีหกหนึ่ง
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วคนนี้เนี่ยจากการสอบปากคำเด็กทางสหวิชาชีพเนี่ย พบว่าเป็นคนที่ข่มขู่เด็ก
ไม่ให้ไปบอกใครด้วยไม่งั้นจะทำร้ายถึงชีวิต
แล้วก็พกมีดติดตัวตลอดเวลาด้วยเพื่อขู่ให้เด็กกลัว
ส่วนนายสุรัตน์อายุสามสิบห้าปีได้ก่อเหตุกระทำชำราวครั้งล่าสุด
ก็คือช่วงเย็นวันที่สามมิถุนายนนะครับจนเด็กวันนั้นมีอาการปวดท้อง
แล้วก็ต้องไปตรวจร่างกาย
มีนายอนันต์อายุห้าสิบสองนะครับคนนี้ก็ก่อเหตุเมื่อตุลาคมปีหกหนึ่ง
นายเชิญอายุสามสิบห้าก่อเหตุเมื่อกุมภาพันธ์ปีหก
นายพยาวอายุห้าสิบสองก่อเหตุพฤษภาคมปีหกหนึ่ง
เด็กชายอีกสองคนเนี่ยเป็นเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนหนึ่งก่อเหตุตุลาคมหกหนึ่ง
อีกคนนึงเป็นเด็กชายวัยสิบสองปีก่อเหตุมีนาคมหกสาม
ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะก่อเหตุในบ้านพักที่เด็กสาวมาพักอาศัยอยู่
แล้วก็ในห้องน้ำในระแวกบ้านซึ่งเป็นจุดที่รับตาผู้คน
คือเด็กเนี่ยเขาถูกมาฝากเลี้ยงที่นี่
คือที่มาที่เด็กต้องมาอยู่ในกลุ่มคนเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มันมีความเกี่ยวข้องแบบนี้ครับในรัฐเนี่ยนะหนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาเป็น หลานเขยพ่อบุญธรรมของเด็ก คือเด็กเนี่ยนับถือเป็นพี่เขยนะฮะ
แล้วก็มีนายอนันต์นายอนันต์เนี่ยเขาเป็น พ่อตาของนายรัฐ
เด็กเนี่ยนับถือเหมือนกับเป็นพ่อ นายทรงวุฒิหรือนายโด่
เขาเป็นลูกของน้องสาวพ่อบุญธรรมเนี่ยน้องเขานับถือเป็นพี่อะนะฮะ
ถ้าไล่ศักดิ์เนี่ยโอ้โหมันจะวุ่นวุ่นหน่อย ส่วนในเชิญนะครับ
เป็นเขยของพ่อบุญธรรมน้องเขานับถือเป็นพี่แล้วนายพยาวเรืองฤทธิ์
น้องเขานับถือเป็นตานี่นะฮะครอบครัวเขาก็ฝากมาให้อยู่ในความดูแล
แล้วก็เด็กชายที่ก่อเหตุอีกสองคนเนี่ยคนนึงเนี่ยเป็นน้องชายของไนโด่นะ
อีกคนนึงก็เป็นหลานของพ่อบุญธรรมของเด็ก ค่ะ
คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราอะค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับพ่อบุญธรรม
อายุห้าสิบสามปีเป็นพ่อบุญธรรมของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายนะคะ
ครับก็ยอมรับว่าคิดถึงและสงสารลูกมากถ้ามันเป็นเรื่องจริงแบบนี้จริงจริงเนี่ยนะ
โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงตำรวจต้องดำเนินการตามกฎหมายขั้นสูงสุดนะคะ
ไม่คิดว่ามันจะเกิดอย่างนี้ คุณพ่อเครียดไหมตอนนี้ เครียดครับคิดถึงลูก คิดว่าถ้ามันผิดก็ไปทำผิด เพื่อนบ้านของน้องผู้หญิงผู้เสีย
หายนะคะให้ข้อมูลที่น่าสนใจกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าระยะหลังเนี่ยเด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็ปวดท้องบ่อย
เด็กชอบมาขอยากินค่ะจนสุดท้ายเนี่ยนะเด็กยอมบอกว่าที่ปวดเนี่ยมันไม่ใช่ท้อง
คือเขารู้สึกเจ็บปวดที่อวัยวะเพศค่ะ อืม
ปวดท้องแต่แรกไปคุยกับน้องแฟนก่อน ทีนี้มันขอบ่อยไง ขอบ่อยมันเป็นอะไรขอบ่อย
ถามปนไปไอ้เป็นไรปวดท้องแล้วไม่พูดกับน้องสาวแฟนว่าเจ็บ เจ็บด้วย ด้านนางสาวอนงนามสมมุตินะคะเป็นคนที่เคยเลี้ยงเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ผู้เสียหายมาตั้งแต่แบบเบาะแล้วก็ผูกพันกันมากไม่ต่างจากแม่ลูกแท้
เปิดใจว่าถึงแม้ว่าตัวเองไม่ใช่แม่บังเกิดกล้าว
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้เธอหัวใจสลายจริงนะคะ
ไม่คิดว่าญาติจะทำกับน้องได้ขนาดนี้สภาพจิตใจของน้องตอนนี้แย่มากค่ะ
ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด
ทางนู้นบอกว่าน้องอะน้องเป็นโรคซึมเศร้านะ
แม่ป้าน้องเป็นโรคซึมเศร้าถึงขั้นฆ่าตัวตายได้นะ
คือตอนนี้ขอให้น้องรักษาอยู่ที่นี่ก่อนแล้วก็รักษาเรื่องเรื่องการติดเชื้อ แล้วก็ การตั้งคันอะไรอย่างนี้แต่เมื่อวานนี้โทรไปบอกว่า
ทางนู้นบอกว่าดีใจด้วยนะน้องเมนมาแล้วเพราะเขาให้ยาให้อะไรไง
แล้วก็ต้องรอดูสารไอ้นี่อีกเชื้อเอสไอวีเพราะมันหลายคนไง
เขาไม่รู้น้องจะติดอะไรมาบ้าง ด้านครอบครัวของผู้ต้องหา
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เชื่อว่าญาติของเขาจะมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
เขาก็เหมือนว่าเขาก็เมตตาอยู่ถ้าเกิดทำก็คือต้องรับกรรมไป พนักงานสอบสวนไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหานะครับ
ที่บอกว่าไม่ได้ทำแล้วก็เด็กสติไม่ดีเนี่ยนะครับเนื่องจากการสอบปากคำเด็กเนี่ย
พบว่ามันไม่เป็นเหมือนกับที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง วันนี้ญาติของผู้ต้องหาทั้งห้าคน
ตัวคนเดียวคือนายสุรัตน์นะครับอีกสี่คนหลักทรัพย์ไม่พอนะฮะก็ส่งไปฝาก
ขังที่เรือนจำสุพรรณบุรีนะครับส่วนเรื่องของเด็กนะครับตอนนี้เรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็การ
ช่วยเหลือ วันนี้นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
รวมทั้งประหลัดจังหวัดด้วยก็ไปเยี่ยมเด็กแล้วนะฮะไปให้การช่วยเหลือดูแล